และมีความรักษณะในเกตากนิดนี้

และสิ่งที่เราจะไม่ได้สร้าง
พื้นที่เรารู้สึกเรื่อง

สิ่งที่เราจะลืม

เป็นความสำคัญ
เบื่ออะไรก็ไหว
ก็ แบบเขาให้ผมลอกก็ลอกหน้าดินก็เลยเจอ ก็พอเจอปุ๊บพอเก็บเขาก็เยอะมาเรื่อยขึ้นมาเรื่อยขึ้นมาเรื่อย พอเขาโม่มาหน่อย
นี่ก็ ขุดไปเรื่อยเจอฝานบ้าง อะไรบ้าง ทุกอย่างอะ
เป็นหินเอาทำเป็นฝาน แล้วก็ ไอ้ลูกดอกก็ใช้กระดูกหรืองาเนี่ยทำ
เอาผมเห็นกระดูกมันเยอะ อะผมก็เก็บไปเดี๋ยวจะไปทำบุญใหญ่ให้

พอดีเก็บไปทุกวันทุกวัน

ขึ้นแหละนี่ผมก็ขุดตามไปก็

ทุกวันทุกวัน

เช้าหลานเอากระดูกมา

พอกวนทั้งคืนเลยไม่หลับได้นอน
อืมเขาเขาไปกวนในลักษณะไหนก็ไม่ได้บอก

เคสหนึ่งที่แอบมาเอา ถ้วยกระเบื้องไป คนนั้นเขาเจอ อ่า
ที่บอกว่าเอ้ยออกไปคืนนี้ปุ๊บวันพรุ่งนี้เอามารีบ อ๋อ
แล้วก็เขามาดูรถนี่เนี่ยทำไมจอดกัน
เพราะเขาเป็นคนฟาดถนนเวลาว่าฝุ่นมันเยอะรถวิ่ง

โปรดติดตามตอนต่อไป